คนในครอบครัวนั่นแหละรู้ดีที่สุด

อย่างกรณีล่าสุดที่เกิดกับ
หญิงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีคนหนึ่งนะครับ
เครียดแล้วก็กระโดดท่าน้ำสะพานพุทธลงไปนะฮะ

ค่ะ คือสาเหตุเนี่ยคนที่เขาบอกก็บอกว่าสงสัยจะเครียดเรื่องลูก
เพราะบอกว่าลูกไม่รักอะไรอย่างนี้ก่อนจะกระโดดลงไป
แต่ความจริงในครอบครัวเนี่ยเขาย่อมรู้กันดีว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
แล้วก็ตรงนี้กลายเป็นคนไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายกันเยอะมากนะ
ใช่นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวานนี้นะครับ

มีหญิงวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท่าน้ำสะพานพุทธของกรุงเทพนี่แหละนะครับ
ท้องที่ของสนปากคลองศาลนะครับ
ทีมกู้ภัยของร่วมกระตันยู ก็นำชุดปฏิบัติการใต้น้ำหกชุดลงดำน้ำค้นหาทั้งคืนฮะ

การค้นหาก็ยากมากใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงเมื่อคืนก็ต้องยุติไปนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวของไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้านะครับ
ไปที่สอนอปากคลองศาลนะฮะ
ก็ทราบว่าตอนนี้รู้แล้วว่าผู้เสียชีวิตคือใครนะครับ
คือนางออนอุสาแซ่ลีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีที่อยู่ตามบัตรประชาชนเนี่ยเป็นคนกรุงเทพนะ
ร้อยตำรวจเอกธีรวัตรเกิดจงรักรองสารวัตรสอบสวนสนปากคลองศาลบอกว่า
จากการสอบถามคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่า
ก่อนที่ผู้ตายจะกระโดดลงไปในแม่น้ำมานั่งมองที่แม่น้ำอยู่พักใหญ่นะ
ทีนี้เขาก็กลัวว่าจะคิดสั้นหรือเปล่า
หรือยังไงไม่รู้ล่ะก็เลยถ่ายรูปเอาไว้ก่อน
แต่ไม่คิดว่าที่สุดแล้วผู้หญิงคนนี้จะกระโดดลงไปจริง
จากการไปตรวจสอบกระเป๋าสะพายของผู้ตายที่วางไว้นะครับ
พบบัตรคนพิการแล้วก็จดหมายที่เขียนเบอร์โทรศัพท์ของญาติเอาไว้
เจ้าหน้าที่ก็โทรไปแจ้งให้ทราบเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยฮะจุดนี้กระเป๋าที่ทิ้งไว้เนี่ยนะครับ
ทีมข่าวติดต่อไปยังน้องชายของผู้เสียชีวิตนะครับ
ทราบว่าน้องชายอยู่ที่อุบลรัชธานีก็เพิ่งรู้ข่าวตอนที่ตำรวจโทรไปแจ้ง
ตามเบอร์โทรที่พี่สาวจดใส่เศษกระดาษเอาไว้
สาเหตุคิดว่าเป็นเพราะความเครียดเพราะว่าพี่สาวไม่มีเงินเนื่องจากอายุมากแล้ว
แล้วก็หลงลืมด้วยแล้วก็มีอาการหูตึงด้วยตามบัตรคนพิการที่ระบุไว้คือหูตึง
แล้วก็เลยไม่มีเงินแต่ก็ทำงานไม่ได้นะแล้วก็น้อยใจลูกสองคนที่ไม่มีใครรับไปเลี้ยงดู
ไม่มีใครดูแลนะครับนี่เป็นภาพที่คนเขาถ่ายไว้
ที่บอกว่าเห็นมานั่งอยู่ก็เลยถ่ายไว้ก่อนไม่คิดว่าจะกระโดดแป๊บเดียวกระโดดลงไปเลย
น้องชายของผู้ตายบอกว่าได้เจอพี่สาวล่าสุดเมื่อห้าหกเดือนก่อนนะฮะ
ตอนนั้นก็รับพี่สาวไปอยู่ด้วยที่อุบลรัชธานีแต่อยู่ได้ไม่นานก็ขอกลับกรุงเทพบอกว่าจะไปอยู่บ้านพักคนชรา
ก่อนหน้านี้พี่สาวเคยไปเป็นแม่บ้านอยู่ที่สิงคโปร์กลับมาอยู่เมืองไทยได้สักสิบปีก็ไม่ได้ทำงานอะไรอีก
ก็ได้เบี้ยยังชีพคนชรากับเบี้ยยังชีพคนพิการรวมกันเดือนละพันกว่าบาทแต่มันก็ไม่พอไง นะ ค่ะ
มาสิบกว่าปี น้องชายนี่ก็ส่งเงินให้พี่สาวตลอดแต่สองเดือนที่ผ่านมาตัวน้องเองก็ป่วย
เป็นกระดูกคอทับเส้นประสาททำงานไม่ได้ก็เลยไม่ได้ส่งเงินให้พี่สาว
เดือนที่แล้วพี่สาวโทรติดต่อมาหาแต่ว่าเขาไม่ได้รับโทรศัพท์
เพราะคิดว่าคือกลัวว่าพี่สาวจะโทรมาขอเงิน
แต่ตัวเขาก็ไม่มีเงินเขาก็เลยแบบไม่อยากรับไงไม่รู้ว่าจะบอกยังไงอะไรแบบนี้นะ
แล้วเขาก็ไม่มีเบอร์ติดต่อลูกชายของพี่สาวด้วยทั้งสองคนเนี่ยไม่มีเบอร์ติดต่อหลาน
ขณะที่คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้เสียชีวิตเดินวนไปวนมาอยู่แถวท่าเรือหลายรอบ
สีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดนั่นแหละ
แล้วก็บอกกับผู้โดยสารที่มาขึ้นเรือมาลงเรือแถวนั้นเนี่ย

ก่อนจะตัดสินใจถอดรองเท้าแล้วก็วิ่งตรงไปยังโป๊ะท่าน้ำ

ผมเดินเข้ามาเห็นเขาเดินเข้ามาผมก็ไม่ได้เอ๊ะใจว่าเขาจะอาจจะมานั่งรอเรือด่วนหรือว่ามานั่ง
ผ่อน แกเดินไปเดินมาเดินตามศาลาท่าเรือเดินไปเดินมาท่าทางแกหงุดหงิดเสร็จแล้วแกก็นั่งอยู่ที่โต๊ะเอาหัวพาดเขื่อนไว้ สักพักแกก็ลุกมาเดินอีก นั่นแหละฮะแล้วเสร็จแล้วแกก็มาบอกกับพวกที่ใน
ผู้โดยสารในโป๊ะว่าเขาไม่มีลูกมีหลานแล้วเขา
ก็วิ่งโดดน้ำไปเลยเนี่ย อ๋อ คือตอนที่กระโดดนี่คือเดินมาบอก เขาเดินมาบอกผู้โดยสารที่นั่งรอเรือด่วนอยู่เนี่ย
ว่าเขาไม่มีลูกมีหลานแล้วเขาก็วิ่งโดดลงมา
เขาทิ้งพวกเอกสารไว้ แล้วเขาก็โดดที่โป๊ะเลย
คือชาวบ้านบอกว่าแถวนี้คนมากระโดดน้ำตายบ่อย
เตรียมห่วงยางเอาไว้เลยเนี่ยเผื่อได้ช่วยคน
แต่มันก็น้อยมันไม่พอไง
มันไม่ใช่ห่วงแบบกู้ชีพกู้ภัย
กระโดดลงมาจากบนสะพานก็มีจากท่าเรือจากโป๊ะเรือก็มี
ชาวบ้านเลยต้องซื้อห่วงยางมาเตรียมเอาไว้จะได้ช่วยกัน
แต่ว่าน้ำแต่ละทีเนี่ยโอ้โหเวลาคนกระโดดลงไปเนี่ยมันเชี่ยวมาก
ลงไปเองก็กลัวว่าจะไม่ไหวรอเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า
ปกติแล้วหากคนกระโดดช่วงกลางวันนะชาวบ้านบอกว่าบางทีก็ช่วยทัน
แต่ช่วงกลางคืนเนี่ย โอ้มันมองไม่เห็นนะ
คือนอกจากไม่เห็นแล้วมันไม่มีใครอยู่แล้วไง
บ่อยครับแทบทุกวันเลยครับ ทุกวันเลยแทบทุกวันนะโดดประจำโดด
ไม่เคยรอดทุกทีตายทุกทีแล้วคนโดนตายทุกที
เมื่อสองวันก็โดดชนต่อหม้อเนี่ย จมหายคนก็ช่วยก็ช่วยไม่ทัน

เห็นว่าพวกพี่นี่พอมีเห็นว่ามีใครกระโดดก็คือลงไป ลงแน่
ลงทุกครั้งนะครับจะลงไปสองสามคนเนี่ย
เพราะลงคนเดียวไม่ได้คนกระโดดมันจะกอด

ต้องให้สองคนช่วยกันจับแขนจับอะไรเนี่ย

ก็คือเหมือนตอนนี้ก็คือมีห่วงยางมีอะไรเตรียมพร้อม มีเตรียมพร้อม

ห่วงยางนี่พวกพี่หากันมาเอง
ซื้อกันมาเองครับยางล้อรถอย่างนี้ครับ
ดำๆ เตรียมพร้อมเพราะว่าทุกวันเลย

ก็พี่กิติพงศ์ก็เลยบอกว่า

เอามาทิ้งไว้ที่ท่าเรือได้ไหม

บางทีแค่ห่วงยางไปเขาก็เขาก็ไม่รู้ว่าตัวคนไปช่วยเองจะรอดหรือเปล่า
โอ้โหเราไม่น่าเชื่อว่าคนไปกระโดดน้ำเพื่อฆ่าตัวตายบ่อยมากขนาดนี้เนอะ
คือพี่เขาบอกทุกวันแทบทุกวันแต่มันไม่เป็นข่าวแค่นั้นเอง
มันเป็นทางเลือกที่เขาอาจจะมองว่าง่ายไง
แค่เดินมาแล้วก็กระโดดลงไปกระโดดลงไป
แต่ความจริงแล้วคนที่กำลังคิดอะไรอยู่แบบนี้นะ
มันไม่ใช่ทางแก้ปัญหา มันไม่ใช่ทางแก้ปัญหานะฮะ